เป็นขนมโบราณของภาคใต้อีกแล้วคุณผู้ชม
ชื่อว่าขนมจังโบราณนะคะ
ชาวบ้านบ้านท่าฉางเนี่ยนะคะ
เขาก็ยังมีการสืบทอดการทำมากว่าร้อยปีแล้วนะคะ
นี่คือขนมจั้งขนมจั้งนะคะ
ขนมจั้งโบราณทำกันมานานเป็นร้อยปี
ซึ่งนับวันก็กำลังจะศูนย์หายไปแล้ว
เพราะวิธีการผลิตมันค่อนข้างยาก
แล้วก็ต้องใช้ทักษะความชำนาญเป็นพิเศษเลยนะคะ
ส่วนวิธีการทำก็จะมีการห่อข้าวเหนียว

ซึ่งสมัยก่อนต้องต้มกันนานเป็นวันเลยนะ

ว่าเป็นข้าวเหนียวเป็นแบบข้าวเหนียวกว่ามันจะสุกกว่ามันจะนิ่ม
มันต้องใช้เวลานานนะคะแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยข้าวเหนียวจากท้องตลาด
มันเริ่มจะเป็นข้าวเหนียวใหม่ขึ้นดีขึ้นใช่ไหมก็ใช้เวลาต้มประมาณสามชั่วโมง
ก็จะกลายเป็นเนื้อเดียวกันแล้วนะจ๊ะพอต้มได้ที่แล้วนะคะ
ต้องใช้น้ำขี้เท่าหรือน้ำด่างจากงวงดอกต้นตาลตะโนด
แช่ข้าวเหนียวก่อนด้วยนะยังไม่เสร็จแค่นี้
ขั้นตอนมันค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อน
และพอแช่เสร็จมันจะทำให้ข้าวเหนียวออกมามีสีสันสวยงาม
และเหนียวนุ่มมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง
เดี๋ยวแกะออกมาจะให้ดูว่าสีสันที่สวยงามมันเป็นสียังไง

แต่เนี่ยเขาไปแช่ในน้ำด่างจากงวงดอกต้นตาลตะโนด

สีมันก็ออกจากน้ำตาลน้ำตาลนิดนึงนะคะ

วิธีการรับประทานก็คือทานกับน้ำผึ้งตะโนด
หรือน้ำตาลที่ทำจากต้นตะโนดเท่านั้น
เพราะว่ามันจะหวานกลม

จะทำให้รสชาติมันเปรี้ยว

แล้วก็ควรค่าแก่การอนุรักษ์เอาไว้ด้วยนะคะ
คือเป็นเหมือนข้าวต้มน้ำวุ้น
ถ้าแบบภาคกลางที่เราทานข้าวต้มสามเหลี่ยมทานกับน้ำเชื่อม

แต่ว่าเป็นทานกับน้ำผึ้งตะโนดหรือว่าน้ำตาลตะโนด
มันก็จะให้ความหอมแบบกลมกล่อมกว่าผมรู้แล้ว
ผมรู้แล้วคือที่ต้องทานกับน้ำผึ้งอะไรเนี่ยมันจะได้หวานไง
เพราะว่าตัวของมันจริงมันจะค่อนข้างจะรสชาติมันจะจืดเป็นข้าว
แต่ว่ามันจะมีความหอมมีความหอมมันอยู่
เพราะฉะนั้นเติมความหวานด้วยการทานกับน้ำหวานแบบนี้
แล้วก็หวานแบบธรรมชาตินะกลมดี

ขั้นตอนมันก็จะยุ่งยากนิดนึง
มันก็เลยต้องอนุรักษ์สืบทอดกันไว้ไง
ดีครับมีโอกาสอยากจะไปทานซะละเกิน